คุณผู้ชมครับมีที่สกลนครเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา
เขามีงานกันงานบุญก็จะมีรถแห่ไปในหมู่บ้าน
ระหว่างที่มีรถแห่กันอยู่นั้นเนี่ยมีลูกชายผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งอยู่ในอาการมืนเมาไปมีเรื่องทะเลาะกันกับวัยรุ่นในหมู่บ้านเดียวกัน
ทะเลาะต่อยกันชกต่อยกันสุดท้ายมันมีปัญหาเกิดขึ้น
แล้วฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยเขาก็พาลูกเขาเนี่ยออกไปแจ้งความแต่คดีไม่คืบหน้า
สุดท้ายต้องพากันไปร้องศูนย์ดำรงธรรมเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านกับลูกชายผู้ใหญ่บ้าน
พอไปถึงปุ๊บเนี่ยนะด้วยความเสียใจด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจร้องไห้ร้องห่มออกมาเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพยาบาลครับนี่บางทีลูกพยาบาลนี่บาง
โรงพยาบาลนี่บักโตแดงเลยนี่โรงพยาบาลครับนี่นี่ครับ
มันนี่ลูกพยาบาลครับ นี่มันว่ามันเก่งเออวุฒินี่ลูกชายผมนี่บ้านครับ
คนถ่ายคลิปอยู่โดนเอาไม้ตีมือจนมือถือหล่นไปก็มีทะเลาะกัน
ชุลมุนวุ่นวายเหตุการณ์มันเป็นงานบุญแท้แต่มันมีสุรามาเกี่ยวข้อง
รถแห่สุดท้ายก็ทะเลาะกันนี่กลายเป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้นนะ
ลูกชายผู้ใหญ่บ้านอันนี้คือบ้านหินเหิบหมู่หกตำบลวานอนนิวาส
อำเภอบรนิวาสจังหวัดสกลนครจากภาพที่เห็นกำลังทำร้ายร่างกายคนในหมู่บ้าน
ชาวบ้านเขาจัดงานบุญอยู่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นของวันที่สิบหกมกราคม
ผู้เสียหายคือนายวินัยกับลูกชายคือคุณวินัยเนี่ยเขาเป็นคนถ่ายคลิป
เขาบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นน่ะมันมีขบวนแห่อยู่เป็นรถแห่มาชาวบ้านก็ออกไปเต้นกัน
สนุกสนานนะแตรวงรถแห่มาจากนั้นนายบอมเนี่ยนายบอมเป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้าน
เมาเมาแล้วไปชกต่อยกับลูกบ้านคนหนึ่งตนเองก็เข้าไปห้ามแต่ถูกนายบีม
ซึ่งเป็นน้องของในบอมเนี่ยเอาไม้ตีแขนจนมือถือหลุดเลยจากมือแล้วบีมก็แย่งโทรศัพท์
มือถือคว่างทิ้งแล้วก็เหตุการณ์มันก็ชุลมุนสักพักหนึ่งแล้วก็เลิกรากันไป
แต่ประมาณครึ่งชั่วโมงให้หลังในบีมกับในบอมสองพี่น้องเนี่ยถือ
ปรีเข้ามาไปสู้กับลูกชายของตัวเขานะฮะแล้วก็ไปยื้อยุดกันอยู่สักพักหนึ่ง
ทำให้ลูกชายเขาเนี่ยบาดเจ็บทั้งที่คอที่แขนจากนั้นในบอมเนี่ยนะฮะ
ก็ลูกชายผู้ใหญ่บ้านคนนี้แย่งมีดไปแล้วก็ไปฟันลูกชายอีกคนของเขา
กลายเป็นว่าลูกชายสองคนเขาบาดเจ็บนะฮะแล้วผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นพ่อของในบอมในบีมเนี่ย
ยังเอาปืนมาจี้คออีก ระหว่างนั้นนะฮะภรรยาของตัวเองเห็นแล้วว่าในบอมเนี่ย
ฟันลูกชายตัวเองก็ยกมือขึ้นเอาเอาแขนเนี่ยรับมีดแทนสุดท้ายโดนฟันอีก
นะฮะไปเย็บที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปแจ้งความที่สพวานอนนิวาสนะฮะ
แต่มันเหมือนมันไม่คืบหน้านี่มันตั้งแต่วันที่สิบหกแล้วนะฮะนี่มันยี่สิบเจ็ดแล้วอะ
นะฮะเมื่อวานเนี่ยก็เลยเดินทางไปที่ศูนย์ดำรงธรรมสกลนคร นะฮะนายวินัยเนี่ย
พรั่งพลูออกมาด้วยความทุกข์ใจคือกลัวจะไม่มีความเป็นธรรมเพราะอะไร
ฝั่งนั้นเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านกับลูกผู้ใหญ่บ้านนี่ให้สัมภาษณ์สื่อร้องไห้ร้องห่มเลย
คือพาครอบครัวผมขอความเป็นธรรมหน่อยเพราะว่าเกรงว่าจะไม่ได้ความเป็นธรรมใด
จากฝั่งนั้นก็เหมือนจะเป็นคนมีอิทธิพลเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นลูกชายด้วย
เจ้าที่ก็อาจใจเย็นรับปากว่าเดี๋ยวจะประสานงานแล้วก็จะเร่งรับเรื่องของคดีความ
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมด้วยนะฮะซึ่งจริงแล้วเนี่ยทีมข่าวเราพยายามติดต่อไปทาง
ผู้ใหญ่บ้านหินเหิบตั้งแต่เมื่อวานเพื่อชี้แจงแต่ว่ายังติดต่อไม่ได้
เดี๋ยวมาดูความคืบหน้าว่าตำรวจกับทางด้านของศูนย์ดำรงธรรม
จะให้ความกระจ่างเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ครับ